ปกติแล้วหน้าหนาวเขาก็จะไปดูดอกไม้กัน

ใช่ค่ะแต่ว่าใครบอกว่าหน้าร้อนจะไม่มีดอกไม้

ต้นกัลปะพฤกษ์นะคะ
เบ่งบานสีเหลืองเต็มมหาวิทยาลัย
จนกลายเป็นคำว่าสกุระแดนอีสาน

ต่างชื่นชมความสวยงามของดอกกัลปพฤกษ์

เบ่งบานชูช่อเต็มต้นริมถนนภายในมหาวิทยาลัยนะคะเป็นหน้า

เขาบอกว่าภาพสวยกลิ่นหอมด้วย

ใช่ค่ะในช่วงเช้าแล้วก็เย็น
ก็จะมีนักเรียนนักศึกษาอาจารย์รวมทั้งประชาชนสัญจรไปมา
ก็ต้องจอดรถเก็บภาพสวยแบบนี้
บางวันถึงขั้นมีถ่ายพรีเวดดิ้งอ่านี่เลย

ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจค่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่เขาก็บอกว่าชื่นชมในความสวยงาม
หลายคนขนานนามให้ว่าเป็นแดนซากุระอีสาน
เพราะว่าสวยงามคล้ายดอกสกุระของญี่ปุ่นเลยนะคะ

กรประพฤกษ์ที่นี่ก็จะออกดอกทั่วมหาวิทยาลัยขอนแก่นบน
เนื้อที่กว่า ห้าพัน ไร่
เป็นดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ปลูกพระราชทานเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน
ประกอบพิธีเปิดมหาวิทยาลัยในปี สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ
ผ่านไปแล้ว ยี่สิบเก้า ปี